ครับขอบคุณครับคุณบุ๊คครับขอบคุณครับคุณน้ำแข็งครับ

รัฐบาลนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี

ช่วงนี้เนี่ย มันเป็นช่วงปลายสมัย
ใกล้ๆยุบสภาเลือกตั้งใหม่
ฉะนั้นไม่อยากให้ทั้งนายกทั้งคอรมอ ไปวุ่นอยู่กับเรื่องงานการเมือง
ปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องนั้นเรื่องนี้
ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเรื่องนั้นเรื่องนี้
อยากจะพูดถึงเรื่องปัญหาของผู้ประกอบการท่องเที่ยว

ตอนนี้พอโควิดซา นักท่องเที่ยวก็มา

และนักท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทย
นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ย มากันแล้ว
แต่ว่าปัญหาก็คืออย่างนี้ครับ
หัวข่าวเขาบอกว่าจีนมาแล้ว
แต่ผู้ประกอบการหลายรายไปต่อไม่ได้
เขาก็เลยเสนอให้รัฐตั้งศูนย์เฉพาะกิจแก้ปัญหาด่วน

มันสืบเนื่องมาจากนักท่องเที่ยวจีน
ตอนนี้ตัวเลขเข้ามาแล้ว
และกำลังทยอยเข้ามาเรื่อย
ผู้ว่าการท่องเที่ยวช่วยยุทธศักดิ์สุภักษร
ท่านบอกว่าตัวเลขในช่วงตรุษจีนที่จะถึงเนี่ย
การท่องเที่ยวเริ่มจะคึกคักมาก
มีตัวเลขการท่องเที่ยว จากเมืองจีน
จีนแห่เข้ามาไทยในช่วงตรุษจีน

เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อน
ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย คน
ตัวเลขที่ว่านี้สร้างประมาณการให้รายได้
เงินเข้ามาเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ล้าน
แล้วไหนจะเป็นตัวเลขคนไทยแห่เที่ยวไทยสิบห้าวัน
ทะลุเก้าแสนหนึ่งหมื่น

ความปราบปลื้มยินดี ที่เงินจะไหลเข้ามาประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจ
แต่ว่าในท่ามกลางความยินดีเนี่ยมันมีปัญหานี้ที่ผมบอกว่านายกและคอรมอต้องรับฟัง
ลองฟังคนที่เขาไปประกอบธุรกิจอยู่ที่เมืองท่องเที่ยวภูเก็ตสิครับ
คนนี้คนดังเลยครับคุณผิวผินคิ้วขชา
เดิมเนี่ยนามสกุลอะไรอะคชาภัยศาลเนี่ย
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือภูเก็ตแฟนตาซี ใหญ่โตโออามาก ที่ภูเก็ต
คุณผินบอกว่า ถ้าพูดในส่วนของภูเก็ตแฟนตาซีนั่นเขาพร้อม
แต่ถ้าพูดถึงในภาพรวม ว่าผู้ประกอบการ
เขามีความพร้อมทั้งหมดเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะยังมีผู้ประกอบการอีกจำนวนมาก ที่ยังไม่พร้อม
เช่นโรงแรม สถานประกอบการที่เป็นขนาดกลางขนาดเล็ก
ไม่สามารถเปิดกิจการได้เพราะไม่มีเงินทุนหมุนเวียน
ไม่มีเงินทุนที่จะมาปรับปรุงกิจการหลังปิดมายาวนาน
บางรายเนี่ยปิดไปสามปี แล้วช่วงสามปีเนี่ยเขาไม่มีรายได้นี่ครับ
แล้วอยู่จะให้เขากลับมาเปิดเอาเงินที่ไหนมามันเป็นไปไม่ได้
เรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลเนี่ยมีความพร้อมแค่ไหนในการดูแล ผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อม
ให้สามารถกลับมาเปิดกิจการได้เช่นการสนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ หรืออื่นๆเพื่อให้กลับมาเปิดกิจการ และเดินธุรกิจให้ได้
เรื่องนี้รัฐบาลจะต้องเข้ามาดูแล เพราะการทำให้กิจการเดินต่อได้ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการต้อนรับนักท่องเที่ยว
ถ้าโรงแรมเปิดไม่ได้ รถบริการไม่มีเครื่องบินไม่มีโรงแรม แพง ไกด์ก็ไม่มีแรงงานก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา ก็คงจะลำบาก เพราะเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงไปอยู่ที่ไหน
ฉะนั้นการแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้นี่คุณผินเสนออย่างนี้ รัฐบาลต้องตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมาสักชุด
ลงไปประจำที่ภูเก็ตเลย เพื่อแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง เพราะเป็นเรื่องที่ต้องแก้ปัญหารวดเร็วเข้าถึงปัญหา
พอลงไปประจำที่ภูเก็ตก็ส่งข้อมูลถึงผู้มีอำนาจ โดยตรงในการแก้ปัญหา เพื่อจะได้ใช้เวลาไม่นาน เพื่อให้ปัญหาต่างๆเข้าสู่สภาวะปกติ เร็วขึ้น
ถ้าทำได้ภูเก็ตก็จะมีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจีน ที่กำลังจะเดินทางมาอย่างแน่นอน
นี่เป็นข้อเสนอที่ ภาครัฐต้องรับฟัง ฟังแล้วต้องแก้ไขแล้วต้องแก้อย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่รับเรื่องแล้วก็หยอดคำหวานเป็นครั้งเป็นคราว
แต่ว่าแก้กันไม่จริง ผลมันไม่ออกมาในทางปฏิบัติ สั่งการประชุมสั่งการให้ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้เข้าไปแก้ปัญหาผลมันไม่ออกมาในทางปฏิบัติ
แล้วอย่างปัญหานักธุรกิจที่เขาขาดสภาพคล่องเนี่ย เขาไม่มีเงินขับเคลื่อนธุรกิจ เพราะว่าเราก็พูดกันมานาน แล้วก็คิดว่าจะทำโครงการอย่างโน้นโน่นนี่นั่น ให้เงินกู้อย่างนั้นโน่นนี่นั่นแต่สุดท้ายขึ้นมา ผลไม่ไม่เกิดจริงปฏิบัติ มันไม่เกิดจริงครับ มีแต่นโยบายมีแต่สั่ง ติดปัญหาโน่นปัญหานี่
ไม่มีใครไปทะลวงปัญหาให้ ลองฟังคุณวิรินตราประภาเกียรติกิจยศพันธ์ กิจยศพัฒน์ เธอเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสิบเอ็ดอยู่ที่ภูเก็ต เธอบอกว่าขณะนี้ยังมีผู้ประกอบการบางส่วนยังไม่พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยว เนื่องจากไม่มีเงินมาขับเคลื่อนธุรกิจให้สามารถเดินต่อได้ที่ผ่านมา
โควิด การกู้เงินจากธนาคารไม่สามารถกู้ได้เพราะอะไรครับติดเครดิตบูโรครับ ติดเครดิตบูโรธนาคารก็ไม่ปล่อย จึงอยากเรียกร้องให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือ
นี่แหละช่วยเหลือยกเว้นเรื่องของเครดิตบูโรย้อนหลังไปสามปีได้ไหม เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะมีช่องทางกู้เงินได้
แล้วก็ทราบว่า นายกเนี่ยได้สั่งการลงมาแล้วอ้าวแล้วสั่งการลงไปแล้วทำไมไม่มีการขับเคลื่อนทำไมไม่มีการเปลี่ยนแปลง
หรือแม้กระทั่งเรื่องไกด์นำเที่ยวเนี่ย ตอนที่โควิดระบาด ไม่มีนักท่องเที่ยวไกด์ตกงานตกงานแล้วทำยังไงเอากลับภูมิลำเนา
กลับภูมิลำเนาไปทำโน่นทำนี่วันนี้เนี่ยพอสถานการณ์ท่องเที่ยวมันกลับมา ใกล้จะกลับมาทำงานเขาต้องเจออะไร
เขาต้องเจอค่ารถค่าลา มาทำงานใหม่ก็ต้องเปิดมาเสียค่าอบรมใหม่ค่าทำบัตรใหม่ค่าอบรมอะไรปิติจิปาถะสา เยอะแยะ แล้วไม่มั่นใจด้วยว่า กลับมาแล้วเนี่ยจะได้งานทำ
เอ้าเขาก็ไม่มา ทำงานก็แก๊กก็แก๊กอยู่ ที่บ้านเก่า แล้วไม่มาไกด์ก็ขาดไกด์ขาดก็เป็นปัญหา
หรือการให้บริการรถเช่า
เรือเช่ารถเช่าเนี่ย บริษัทรถยนต์รถเช่าที่ภูเก็ตส่วนใหญ่เนี่ย ช่วงโควิดระบาดเนี่ยเขาปิดตัว
อาพอนักท่องเที่ยวมาใหม่ บริษัทจะปรับปรุงรถทันไหมล่ะ รถเนี่ยทิ้งไว้นานๆก็มีปัญหาเยอะ
ระบบ set up รองรับทัวร์ต่างๆมันทันไหม มันทันไหมนี่ต้องไปดูครับ เพราะที่ผ่านมาในบริษัททัวร์เอเย่นต่างก็มีปัญหาเรื่อง ค้างเงินกันเยอะมาก
นอกนั้นที่อื่นยังเปิดไม่ได้ขาดเงินหมุนเวียนอย่างที่ว่านี่แหละ
ฉะนั้นองค์ประกอบทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ที่จะทำให้การท่องเที่ยวมันเดินหน้าไปได้

รัฐบาลต้องลงไปแก้ครับ
เขาร้องกันมานานแล้วนะ ว่าปัญหาอย่างนี้เป็นภาระที่รัฐบาลต้องลงไปแก้
ผมถึงขีดเส้นใต้ไว้ตอนต้นว่า ช่วงนี้
รัฐบาลนายกรัฐมนตรีคอรมอ ทั้งหลายเนี่ย ใจมันจดจ่ออยู่แต่จะเรื่องงานการเมือง ลงพื้นที่ปาดหน้ากันไป

อย่าให้มีปัญหาโน่นปัญหานี่เป็นอุปสรรค
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ